ทีนี้ต้องไปดูหน่อยว่าคดีของคุณทักษิณเนี่ยมีอะไรยังไงบ้าง
อืมใช่ค่ะตามกันหน่อยนะคะเรื่องนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้
ซึ่งเรื่องของคดีนะคะคุณทักษิณมีคดีที่ต้องรับโทษถึงสามคดี
มีอะไรบ้างเรื่องของคดีการออกสลากเลขท้ายสองตัวสามตัว
ซึ่งศาลเนี่ยพิพากษาไปตั้งแต่หกมิถุนายนปีหกสอง
อันนั้นเนี่ยจำคุกสองปีนะคะคดีเรื่องของธนาคารค่ะ
ก็การส่งออกและนำเข้าก็อนุมัติเงินกู้สินเชื่อสิบพันล้าน
อันนี้ตอนนั้นไปอนุมัติเงินกู้อันนี้ให้กับรัฐบาลเมียนมา
พิพากษาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนปี หกสอง จำคุกนะคะ สาม ปี
มีเรื่องของคดีการแปลงสัญญาสัมปทานกิจการโทรคมนาคม
ภาษีสัมปทานมิตรเอื้อประโยชน์ทางธุรกิจ อันนี้พิพากษา สามสิบ กรกฎาคม
ปีหกสาม จำคุกห้าปีค่ะทั้งสามคดีเนี่ยมีโทษจำคุกสิบปี
ก็หมายความว่าคุณทักษิณเนี่ยน่าจะต้องใช้ชีวิตนะคะ
ที่ประเทศไทยในเรือนจำบางส่วนเลยแต่หลายคนก็กำลังมองถึงเรื่องของ
การขออภัยโทษซึ่งเอาจริงๆท่านรองวิษณุเครืองามเนี่ย
รองนายกเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ว่า
การขออภัยโทษมันแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคือการขอยื่นแบบส่วนตัว
แบบนี้ทำได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะพี่อุ๋ยที่มา
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการพิจารณาอันนี้ต้องรอไปสองปีเลยนะคะ
ถึงจะสามารถยื่นขออภัยโทษได้ใหม่ อันนี้กรณีแรก
ส่วนอีกกรณีหนึ่งค่ะคือการยื่นแบบทั่วไป
การยื่นแบบทั่วไปอันนี้เขามีกฎนะพี่อุ๋ยว่า
คุณทักษิณจะต้องรับโทษจำคุกหนึ่งในสามของโทษที่ตัวเองจะต้องได้รับทั้งหมดก่อน อ่า
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับมีคำถามก็คือว่า
เอ๊ะทำไมคุณทักษิณเนี่ยถึงเลือก